คุณผู้ชมคะถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของสะสม
เชื่อว่าหลายคนต้องนึกถึงสแตมอย่างแน่นอน

และถ้าพูดถึงตลอดรัชสมัยของในหลวงราชการที่เก้า
มีสแตมนับร้อยแบบเลยที่ปรายศนีย์ไทยผลิตออกมา

เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจเป็นอย่างมากนะคะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่บันทึกเรื่องราวในรัชสมัยของพระองค์ตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา

สแตมป์ต้นแบบชุดแรกแห่งรัชกาลที่ เก้า

รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

และมีอายุถึง เจ็ดสิบเอ็ด ปี

ผู้เป็นเจ้าของสแตมที่มีคุณค่าดวงนี้เล่าว่า
ได้สะสมสแตมจากความชื่นชอบ
กลายเป็นการศึกษาค้นคว้ารายละเอียด

และเอกลักษณ์เฉพาะของการพิมพ์ในแต่ละครั้ง
มีลักษณะพิเศษของสแตมเก่าอย่างหนึ่ง

ซึ่งแสตมป์รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะพิมพ์แบบเรียบ
เหมือนกระดาษทั่วไปเหมือนนิตยสารหรืออะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าวิธีพิมพ์สมัยก่อนจะพิมพ์ด้วยโลหะ
ซึ่งเขาต้องแกะแม่พิมพ์มันมีความละเอียดแล้วก็มีลายเส้น
ซึ่งสวยงามในรูปแบบของสแตมป์
คล้ายๆกับความความรู้สึกเหมือนสแตมยุคคลาสสิก
เป็นยุคโบราณหรืออะไรอย่างนี้ครับผมชอบที่เป็นลักษณะเก่าๆ

ไม่เพียงทำให้นายแพทย์อุกฤษศึกษาอย่างละเอียดเท่านั้น
ยังน้อมนำพระราชดำรัส พระราชกรณียกิจ

มาเป็นแบบอย่างในการทำงานและการใช้ชีวิตอีกด้วย
แล้วเราก็ พยายามจะทำงานในเชิงของในฐานะข้าราชการคนหนึ่ง
แล้วเราก็คิดว่าสิ่งที่เรา นำมาใช้กับจากพระองค์ท่านจริงๆ

แล้วก็ด้วยด้วยทุกอย่างคือความมุมานะความพยายามความชอบ

มันก็ทำให้เรารู้สึกอยากที่จะทุ่มเท

มันก็เลยเป็นที่มาว่าผมเก็บมาตลอด สามสิบ กว่าปี

แล้วเราเจาะไปด้วยว่าเป็นสแตมป์ไทย
แล้วก็เป็นสแตมป์พระเจ้าอยู่หัว เฉพาะรัชกาลที่
ดวงสแตมรัชกาลที่ เก้า ถูกเผยแพร่สู่สายตานานาชาติ
จนได้รับรางวัลในการประกวดสแตมระดับโลก
ในการประกวดงานแสดงตราไปรษณียากรโลก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจที่ต่างชาติยอมรับในฐานะนักสะสมสแตมป์รัชกาลที่ เก้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน